เป็นกำลังใจให้กับปีที่เหนื่อยยากของพี่เมฆวินัยไกรบุตรของเรา

ปีที่แล้วเนี่ยโดนโรคตุ่มน้ำพองโอ้โหลุกลามมากนะคะ
ก่อนโควิดระบาดนี่ก็แบบกำเริบอีกรอบนึงค่ะ

รายได้เท่ากับศูนย์อุตส่าห์ดิ้นรนจะมาทำธุรกิจของตัวเอง
ทำอาหารเสริมแคลเซียมนี่แหละ

ตอนนี้พี่เมฆวินัยอยู่ที่จังหวัดกระบีบ้านเกิดของตัวเองนะคะ
ก็เปิดใจผ่านวีดีโอคอลกับบันเทิงไทยรัฐเลยว่า

เก็บเงินไว้ดูแลตัวเองแล้วค่ะแล้วก็

เป็นกำลังใจให้ทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งคนไทย
ต่อสู้กับโควิดด้วย ค่ะ สู้ๆ จ้า ขายไปแล้ว งานขายไปแล้ว คอลลาเจนวินัยไกรบุตรแคลซี่คอลลาเจน เป็นเป็นคอลลาเจนเกี่ยวกับกระดูกกับผิว ปกติน่าจะขายดีกว่านี้แต่พอโควิดมาทุกคนก็เก็บเงิน ทุกคนเก็บเงินไว้กินข้าว อยากให้ทุกคนนะครับ อดทน อยากให้ทุกคนแบบ ประหยัด อยากไม่ เออ เป็นไงบ้างพี่
ต้องมาซื้อของอะไรของผมหรอกครับประหยัด